ปิดท้ายลงน้ำกันหน่อยคุณผู้ชมพาไปดูโลมาสีชมพู
แต่ว่าน่าเสียดายนะคะไม่ได้เป็นแบบมีชีวิตตายแล้ว
เป็นเกยตื้นที่ชายหาดท่าสาราที่สำคัญตัวนี้ซากตัวนี้ใหญ่ที่สุดในรอบสองปีด้วยนะคะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบซากโลมาสีชมพูที่เกยตื้นตายบริเวณชายหาดทะเลบ้านท่าสูง
หมู่สี่ตำบลท่าสาราค่ะเป็นโลมาสีชมพูตัวขนาดใหญ่
ยาวประมาณสองเมตรน้ำหนักประมาณสามร้อยกิโลกรัมค่ะ
ชาวประมงเขาก็ช่วยกันเอาทรายมากลบร่างเอาไว้ก่อน ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ย
พบว่าโลมามีบาดแผลถลอกที่ช่วงลำตัวแล้วก็บริเวณปาก
สันนิษฐานว่าก็คงจะโดนอวนลากของชาวประมงนั่นแหละค่ะ
ตายมาคาดการณ์ว่าประมาณสามวันแล้วเพราะว่าเริ่มมีกลิ่นเหม็นแล้วนะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่าซากโลมาตัวนี้เนี่ย
ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบในรอบสองปีเลยซึ่งเจ้าหน้าที่และชาวบ้านก็ช่วยกัน
กลบซากเอาไว้ที่บริเวณชายหาดตรงนี้ก่อนนะคะ
ก่อนที่จะรอให้เจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยประมงภาคใต้จังหวัดสงขลา
เดินทางมานำซากโลมาสีชมพูตัวนี้
ไปผ่าตรวจสาเหตุการตายต่อไปค่ะ